สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครวางแผนไปเที่ยวไหน
อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ

เราพบว่าจะมีลมฝ่ายตะวันตกนะคุณผู้ชม

ลักษณะแบบนี้จะทำให้หลายพื้นที่ของไทย
มีท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆมาก
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศค่ะ
ที่อุณหภูมิจะลดลงราว สองถึงสาม องศา
ในขณะเดียวกันค่ะกรุงเทพมหานคร
สุดสัปดาห์นี้อาจจะมีเมฆมากไปไหนมาไหน

ในขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะอาจจะมีฝนตกนะคะ

เพราะฉะนั้นสุดสัปดาห์นี้ไปไหนมาไหนนะคะ
พกร่มพกหน้ากากอนามัยค่ะ